คุณผู้ชมค่ะมาดูอีกหนึ่งกรณีนะคะ
เป็นกรณีที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา
แล้วตำรวจก็ไปทำสำนวนคดี
แต่พอถึงเวลาที่จะต้องชดเชยเยียวยาเรื่องสินใหม่ทดแทนต่าง
ตำรวจกลับบอกกับทางญาติว่าเดี๋ยวจะขอหักเงินประกันส่วนนี้
ถ้าไม่ทำตามเนี่ยเดี๋ยวแก้ไขสำนวนนะ
คือทีนี้เนี่ยผู้กำกับสพเมืองเก่ารับทราบเรื่อง

ต้องเอาผิดตำรวจนี้ถึงขั้นออกจากราชการเลยนะคะ
เหมือนหักค่าในหน้านะประมาณนั้นเลยหักค่าดำเนินการเนี่ยนะฮะ
เมื่อวันที่ห้ามีนาคมบอกเลยว่า
ใครมีเพื่อนเป็นทนายหรือว่ารู้จักตำรวจที่ดูแลประชาชนที่ดีช่วยแชร์หน่อย
คุณตาเนี่ยโดนรถชนประกันให้มาห้าแสน
แต่ว่าตำรวจขอปลายปากกาค่าสำนวนครึ่งหนึ่งคือสองแสนห้าหมื่น
ทางเรามองว่าเยอะเกินไปเลยไม่ให้ตำรวจ

มีปอนลอด้วยบอกว่าตีเช็คออกมาเรียบร้อยห้าแสน
ช่วยหน่อยถือว่าช่วยครอบครัวคนตายก็ได้

โพสต์ภาพร่างของคุณลุงที่เสียชีวิตประกอบกับข้อความด้วย ครับ

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่สุโขทัยเลยนะคะ
ไปพบกับพันธบทเอกอาคมพิพัฒน์เดชพงศ
ผู้กำกับการสพเมืองเก่าอำเภอเมืองสุโขทัย
ตรวจสอบเลยพบว่ามีการลงบันทึกประจำวันไว้จริง
เมื่อวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์เวลาสองทุ่มสามสิบแปดนาที
ร้อยเวรสอบสวนเป็นผู้รับแจ้งว่า
ทะเบียนป้ายแดงกไก่ศูนย์หกแปดหกสุโขทัย
ขับรถชนนายกล่อมพุ่มบางอายุเจ็ดสิบสองปี
ซึ่งอยู่บ้านเลขที่หกสิบหกทับสองหมู่เจ็ดตะบนเมืองเก่า
อำเภอเมืองสุโขทัยที่บริเวณถนนสายวังวนวังตะเคราะห์
โดยในกล่อมได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
นี่คือข้อความที่ได้รับการลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะ
ทีนี้ค่ะยังบอกเพิ่มเติมด้วยนะว่า
กรณีที่มีการกล่าวอ้างถึงพนักงานตำรวจที่
มีการเรียกร้องขอค่าปลายปากกาสำนวน
หากไม่แก้ถ้าหากว่าไม่ให้เรื่องของเงินแบ่งประกันเนี่ยนะ
จะแก้สำนวนใหม่คือตำรวจรับทราบแล้ว
แล้วก็พูดถึงด้วยว่าถ้ามีตำรวจเรียกรับจริง
ตำรวจรายนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดีทั้งทางอาญา
และทางวินัยอย่างเด็ดขาดถึงขั้นออกจากราชการเลยก็ได้นะคะ

แล้วได้เช็คไหมคะว่าร้อยเวรมีการทำสำนวน

แล้วตอนนั้นทำจบนี่คือจะได้ห้าแสนจริงหรือเปล่าคะ
ไม่แล้วแต่ประกันเขาที่เขาตกลงเรื่องมูลค่าประกันเนี่ยพี่ไม่รู้เลย

แล้วพี่ไม่ได้ดูเลยก้าวล่วงเพราะว่าในในสำนวนเนี่ยเขาเขาไปคุยประกันเขาต้องจ่ายว่าไป
ต้องทำสำนวนต่อและคำนวณนี้ก็ต้องขึ้นสู่ศาล
เพราะว่าถ้ามีการชำระสินไหมทดแทนกันก็แล้วแต่ศาล
มันมีเคสอย่างนี้จริงขึ้นมา
ก็ต้องดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวน
ถ้าเกิดเขาเรียกรับเองนะแต่ถ้าเขาคนอื่นพูดก็ต้องไล่กันข้อเท็จจริง

ปฏิบัติหน้าที่มิชอบเรียกรับ ผิดหนึ่งห้าเจ็ด โทษจำคุกถึงประหารชีวิต
พันตำรวจเอกอาคมยังบอกด้วยนะคะว่าขอให้ผู้เสียหายที่โพสต์ข้อความ
เข้ามาแจ้งความดำเนินคดีกับนายตำรวจนายนี้ที่สภเมืองเก่าได้เลย
ซึ่งในส่วนของตำรวจที่ถูกกล่าวอ้างเอง
ก็ต้องนำหลักฐานมาสู้ด้วยเหมือนกันว่าไม่ทำผิดจริงเอามายืนยันกันเลยนะคะ
พร้อมทั้งบอกว่าจะดำเนินการสอบสวนตรวจสอบอย่างโปร่งใสและเป็นธรรม
ล่าสุดนะคะผู้สื่อข่าวก็ได้ไปติดตามความคืบหน้าเรื่องของการจ่ายเงินชดเชยสินไหมทดแทน
ซึ่งนางน้ำพึ่งพุ่มบางซึ่งเป็นลูกสาวของคุณลุงเนี่ย
ก็เดินทางมาพร้อมกับทนายความและญาติไปพบร้อยเวรที่สภ.เมืองเก่า
ก็ได้รับเงินสินใหม่ทดแทนเป็นจำนวนเงินห้าแสนบาท
โดยทางบริษัทวิริยประกันภัยก็ได้มาให้ปากคำเพิ่มเติม
กับพนักงานสอบสวนด้วยแล้วเช่นกันนะคะ
ถือว่าตอนนี้ก็ได้ชดเชยไปเต็มแล้วห้าแสนบาทนะคะ
ตามที่จะต้องได้รับนะคะ

ไม่มีค่ะแต่ว่าต้องสอบสวนกันต่อไปด้วยนะคะ
ว่ามีการเรียกรับหรือเปล่าใช่ไหมฮะ